กลับมาช่วงนี้อยากจะร้องเพลงวันนี้ที่รอคอยให้คุณผู้ชมฟัง

ร้องได้เหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
เพราะว่าล่าสุดอาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
วันนี้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนบอกว่า
จะได้เห็นโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เนี่ยสักประมาณมิถุนายน
ก็คือเดือนหน้าตามที่นายกบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ

คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกต.
ออกมาพูดถึงเรื่องของกรอบเวลา
บอกว่าจะมีการประกาศผลรับรองการเลือกตั้งแบบสอสอแบบแบ่งเขตเนี่ย
วันที่แปดเนี่ยประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสอสอแบบบัญชี
รายชื่อก็คือวันที่แปดเนี่ยนะคะ

หลังจากนั้นด้วยเงื่อนเวลาของกฎหมายเนี่ย
อีก สาม วันก็จะมีการประกาศรายชื่อสว สองร้อยห้าสิบ คน
และจะนำรายชื่อสวทั้งหมดเนี่ยขึ้นทูลเกล้า
หากมีการโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมรายชื่อสวลงมาแล้ว

หลังจากนั้นต้องมีรัฐพิธีเปิดสมัยประชุมสภาสามัญประจำปี
แล้วก็จะมีการเลือกประธานและรองประธานรัฐสภา
จากนั้นประธานรัฐสภาก็จะเรียกประชุมสภา
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีให้เร็วที่สุด
แต่ก็ไม่ได้มีการกำหนดกรอบชัดเจนนะคะ
ว่าจะต้องใช้เวลากี่วันถึงจะได้นายกรัฐมนตรี
คาดการณ์แบบนี้ค่ะอาจารย์วิศนุบอก
คาดการณ์ว่าก็เป็นไปตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

คือจะมีคณะรัฐมนตรีใหม่ ชุดใหม่ในเดือนมิถุนายน
และ จะนำคณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตน
หลังจากนั้นรัฐบาลคอสชก็จะหมดหน้าที่ลงทันทีนะคะ
มาดูเรื่องของสารรัฐธรรมนุนกันหน่อย
ของกรกตที่อยากจะให้สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยเกี่ยวกับสูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์
แต่ว่าวันนี้นะคะสารรัฐธรรมนูญมีการประชุมกันเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาสรุปแล้วนะคะ
จนถึงช่วงบ่ายผลออกมาแล้ว
มีมติรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินที่ขอให้ศาลวินิจฉัยว่า
พระราชมัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา
มีปัญหาเรื่องของความชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่
เกี่ยวกับสูตรคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อนี่แหละ
แต่เพื่อประกอบการพิจารณาให้เลขาธิการสภาพผู้แทนรัศดร
ส่งสำเนาบันทึกการประชุมของกรท ในการประชุมร่างรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบ
และพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งร้อย
รวมถึงให้เลขาธิการวุฒิสภาส่งสำเนาบันทึกการประชุม
ของคณะกรรมาธิการวิสามันพิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูล
ด้วยการเลือกตั้งสสของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
หลักฐานที่กล่าวไปทั้งหมดนี้เอามาส่งให้สารรัฐธรรมนูล
วันที่เจ็ดพฤษภาคมศาลจะได้กำหนดแถลงด้วยวาจา
และจะลงมติ แปด พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
เพราะฉะนั้นวันที่แปดพฤษภาคมน่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่
ทุกคนจับตาดูว่าสรุปแล้ว สูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
มันจะเป็นอย่างไรนะคะหลังจากการลงมติของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนายเลืองไกรลีกิจวัฒนะอดีต
สมาชิกภักดิ์ไทยรักษาชาติวันนี้ไปอีกแล้วนะ
ไปยื่นกรกตขอให้ระงับการประกาศรับรองสสบัญชีรายชื่อ
โดยอ้างว่าขณะนี้มีอดีตขออภัยนะคะมีผู้สมัครสอสอ
ที่เป็นกรรมการบริหารพักการเมืองทั้งพักใหญ่ก็คือ
ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยพลังประชารัฐและรวมพลังประชาชาติไทย
เข้าข่ายมีคุณลักษณะต้องห้ามการสมัครลงรับเลือกตั้ง
จากการถือหุ้นสื่อมวลชน เช่นนายณัฐพลทีพสุวรรณ
กรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐนายทวีศักดิ์ ณ ตะกั่วทุ่ง
กรรมการบริหารพักรวมพลังประชาชาติไทยและนายเอกณัฐพร้อมพันธ์
สมัครสอสอของประชาธิปัตย์รวมถึงนายอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยด้วยนี่จะเป็นปรากฏการณ์โดมิโนหรือไม่นะคะ
เอาฟังเสียงนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะหน่อยนะคะ
ของคุณณัฐพลเนี่ย ท่านมาเป็นผู้สมัคร บัญชีรายชื่อ
ลำดับที่หนึ่งของ พรรคพลังประชารัฐและมีตำแหน่งเป็นกรรมการพรรคด้วย
แต่ในบัญชีผู้ถือหุ้นของของท่านเนี่ยมีหลายกรณีนะฮะของ
ของคุณณัฐพลเนี่ย นะครับ คือ ท่านมีหุ้นอยู่ในบริษัทศรีธาราแลนด์
นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น หุ้น ข้อ สิบเก้า ระบุไว้ว่า
ประกอบกิจการโรงพิมพ์ รับพิมพ์หนังสือพิมพ์หนังสือจำหน่ายและออกหนังสือพิมพ์

ก็สืบเนื่องมาจากคุณธนทรนั่นแหละที่ก่อนหน้านี้โดนร้องใช่ไหม

กตมีการแจ้งข้อกล่าวหา
เอาล่ะเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าคุณเนี่ยทำได้ผมก็ทำได้คุณเรืองไกรบอกแบบนี้
ว่าดูซิว่าจะมีกี่มาตรฐานหรือว่าไม่มีมาตรฐานเลย